มีเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างเพื่อนบ้านในบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรี
บ้านก็อยู่ติดกันนะมีแค่กำแพงกั้นนิดเดียวเดี๋ยวดูภาพพร้อมกันไปเลยนะครับ
หลังนึงเนี่ยความจริงก็เป็นเครือญาติกันด้วยนะหลังหนึ่งเขาจุดจุดจุดย่าจุดไฟ เผาหญ้า ไม่ทัน หาย
แล้วควันมันเข้ามา ฝั่งเสื้อขาวเนี่ยเขาจุด ลอยเข้าไปเนี่ยฝั่งนี้เขามาเถียงอยู่พักนึงเนี่ย
ชายของบ้านฝั่งซ้ายนี่แหละ เหมือนกับเอาประทงประทัดหรือเอาอะไร
ไปโยนใส่เขาหน้าบ้านปุ้งขึ้นไปเมื่อกี้ นี่ แล้วก็วิ่งหนีไป โอ้โห บ้านสองหลังนี้
อยู่ที่ตำบลหัวโพอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกเหตุการณ์เอาไว้
ทั้งหมดความจริงไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านนะฮะเขาก็เป็นญาติญาติกัน
ด้วยนะครับเรื่องราวก็ตามที่เล่าให้ฟังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ช่วงเย็นเย็นยี่สิบมิถุนายนนะถ้าเป็นช่วงของชายเสื้อเขียว

ผู้หญิงข้างบ้านนะที่เป็นญาติกันนะฮะแต่ว่าช่วงของการที่ไปปลา
ประทัดระเบิดปึ้งตรงนี้เนี่ยจะเป็นวันรุ่งขึ้นแล้วมีเสียง
ผู้หญิงเจ้าของบ้านบอกถูกเตะหน้าอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะหลังจากเกิดการปลาหรือว่าโยนไอ้เนี่ย ประทัดไปตรงเนี้ยนะฮะ
มีเสียงบอกถูกเตะหน้าอะไรเพิ่มเติมเข้ามาด้วย
ผู้หญิงที่เป็นฝ่ายบ้านที่จุดไฟเผาย่าเนี่ยบอกว่าได้เผาย่าเพื่อเตรียมขยายโรงจอดรถ
เรื่องเกิดขึ้นเนี่ยก็คือควันเนี่ยมันลอยเข้าไป อีกฝั่งบ้านหนึ่งแล้วอีกฝั่งเขาไม่พอใจ
ก็มีการโต้เถียงกันก็ถูก ลูกชายคนหนึ่งเหยียบมือ
อีกคนนึงก็มาปลาประทัดที่หน้าบ้านนะฮะ
แล้วช่วงเย็นเนี่ยยังโดนลูกชายของญาติบ้านนั้นเนี่ยมาเตะที่หน้าอีกทีนึงด้วย
โดนหลายอย่างเหลือเกินนะครับหลังเกิดเหตุก็เลยไปแจ้งความที่สพสองพี่น้อง
ซึ่งเขาบอกว่าที่ผ่านมาบ้านของเขากับญาติเนี่ยก็ทะเลาะกันมาหลายครั้ง
แต่ไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายกันแบบนี้
ฝั่งคู่กรณีบอกว่าก็ไม่พอใจที่ควันเนี่ยมันลอยเข้ามาในบ้าน
เพราะว่าหลานที่บ้านเนี่ยอายุยังน้อยยังเป็นเด็กแล้วป่วยเป็นโรคหอบ
นอนไอสำลักควันก็ออกมาบอก ออกมาต่อว่าแล้วก็กลายเป็นเรื่องราวบานปลาย
แต่หลังเกิดเหตุให้ลูกชายเนี่ยไปขอโทษบ้านอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ก็ปิดบ้านเงียบทั้งสองฝั่งเลยนะฮะก็ไม่ได้เจอใครนะครับ
ปิดบ้านเงียบกันหมดนะก็อาจจะไปธุระธุระทำงงทำงานกันด้วยนะครับ
ถ้าจะชี้แจงอะไรกันเพิ่มเติมเราก็ยินดีนะฮะ ส่วนตำรวจนะครับบอกว่าคดีนี้ก็ถือว่า ค่ะ
หลักคือคดีทำร้ายร่างกาย ไม่ใช่คดีบุกรุกตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้นะ
เพราะว่าเหมือนกับเขาก็อยู่กันคนละฝั่งอีกคนนึงก็อยู่หน้าบ้านนะครับ
เดี๋ยวจะเรียกตัวผู้ที่อยู่ในภาพในกล้องวงจรปิดทั้งหมดเนี่ยมาสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกันไปตามขั้นตอนอันนี้ตำรวจบอก
บ้านข้างกัน นะคะโอ้ยบ่อยนะคะบ้านข้างกันแล้วทะเลาะกันแล้วอยู่กันลำบากแล้วว่ะหลังจากเนี้ย